ท่านผู้ชมครับท่านที่เคยไปเที่ยวดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เชื่อว่าหลายท่านเคยไปผมก็เคยไปนะครับ
แต่ว่าเขาจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดเส้นทางธรรมชาติ
สามารถเดินเท้าขึ้นไปศึกษาธรรมชาติได้ ค่ะ
ตรงเนี้ยผมยังไม่เคยไป แต่ก็เท่าที่ทราบคือต้องเดินเท้าไง ค่ะ
ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเดินเท้า ใช่ไหม จุดเดินเท้าก็ต้องเดินเท้า
สภาพของป่าดอยสุเทพเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์วิบากขึ้นไป
พระที่อยู่วัดที่นั่นเนี่ยท่านต้องโพสต์เฟซบุ๊กนะ
เพื่อแฉถึงพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้

คนที่เดินอยู่เขาก็ต้องหยุดหลบให้อย่างนี้หรอ?

บอกเอ๊ะนี่มันเส้นทางธรรมชาติแบบเดินเท้าศึกษาธรรมชาติเนี่ย

งงกันหมด นี่ไอ้นี่ล้มมันมีกิ่งไม้ไงเนี่ย งงเลย
ใช่ไหมจะไปช่วยก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ขี่ไปต่อ โอ้โห เนี่ยนะฮะผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กแฉพฤติกรรมเนี่ย
ท่านเป็นพระเลยนะครับก็คือพระมหาสง่าชัยวงศ์
ท่านเจ้าวาดวัดผาลาศซึ่งอยู่บนดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่
ได้โพสต์คลิปภาพของคารวานรถจักรยานยนต์เป็นจักรยานยนต์วิบาก
แอบขี่ขึ้นไปใช้เส้นทางเดินป่าขึ้นดอยสุเทพซึ่งเขาเปิดไว้ให้เดินเท้าเพื่อศึกษาธรรมชาติ
เดินเท้าเท่านั้นด้วยแต่กลับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมา
คือ หลวงพ่อ ท่านบอกเลยนะท่านโพสต์เนี่ยนะแล้วท่านเขียนข้อความเลยบอกว่า
ไม่ใช่ผู้เจริญ ไม่ใช่บัณฑิต อืม คนที่เข้าใจความหมายเนี่ยจะรู้เลยว่า อืม
โอ้โหความหมายของท่านเจ็บมากนะครับในคลิปก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ไซค์วิบากเนี่ยพยายามขี่ผ่านเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ
ช่วงหนึ่งต้องผ่านท่อนไม้ที่ล้มขวางทางเดินเท้าอยู่
คันแรกก็ผ่านคันสองก็ผ่านอีกคันหนึ่งนี่ล้มนะฮะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เห็นพยายามไปช่วย
เขาก็บอกไม่เป็นไรเขาก็พยุงรถแล้วก็ขี่จากไปนะครับ
เส้นทางนี้มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบรุษของชาวเชียงใหม่นะครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นเส้นทางเดินเท้าสู่ยอดดอยสุเทพ
เป็นเส้นทางลัดไปตามป่าเขาลำห้วย
ที่ผ่านมาทางวัดผาลาศนะก็เปิดแล้วก็ดูแลประชาชน
ให้ใช้เป็นเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติของดอยสุเทพ
หลังจากเห็นคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการด้วย
จิตสำนึกของคนกลุ่มนี้ทำไมถึงทำแบบนี้
คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติ

กลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากที่เห็นในคลิปเนี่ย
บางคนก็บอกว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
คนไทยไม่น่าจะกล้าขนาดนี้
เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปสอบถาม
จากท่านพระมหาสง่าเจ้าวาดวัดผาลาศนะครับ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
มีนักท่องเที่ยวไปพบชาวต่างชาติสามคน
ขี่จักรยานยนต์วิบากขึ้นมาตามเส้นทาง
ที่เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ

เขาอาจไม่รู้กฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย

ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ก็อยากฝากผู้ประกอบการทั้งหลาย

เขาคงไม่ขี่จักรยานยนต์วิบากมาจากบ้านเขาเมืองเขา

เราก็ต้องดูแลด้วยคนให้เช่ารถอะ

มีโยมที่มาทำบุญที่วัด
แล้วก็โยมเนี่ยจะเวลามาทำบุญ
ก็จะชอบเดินชมธรรมชาติเนาะ
พอดีเมื่อวานนี้ตอนที่เดินอยู่เนี่ยประมาณสักสี่โมง
โมงเนี่ยก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยว
เอามอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นมาสามคัน
ขึ้นมาตามเส้นทางเดินบริเวณนี้

แล้วก็ ขึ้นมาบอกที่ที่ข้างบนวัด
ปกติแล้วเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติ
ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่มาเนี่ย บัก ยังบ่เคยมีใครเอา รถขึ้นมาในเส้นทางนี้
ก็พอพอเห็นว่ามีมีนักท่องเที่ยวเอารถขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะเป็นรถวิบากเนาะ
มันจะทำลายเรื่องของสภาพแวดล้อมทำลายเรื่องของธรรมชาติ
แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในเส้นทางของเราตัวก็เลย ได้เอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ขณะที่นายพนมใจเขียวหัวหน้าด่านตรวจป่าไม้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
ได้นำเจ้าหน้าที่อุทยานเดินสำรวจเส้นทางดังกล่าวนะครับ
พบว่า ต้นทางเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ด้านหลังสถานีทวนสัญญาณของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่เขาตั้งอยู่
จากการเดินสำรวจ ทางอุทยานเดี๋ยวจะแก้ปัญหาก็คือทำรั้วป้องกัน
ไม่ให้คนเอาจักรยานยนต์ขี่เข้าไปได้ ให้แค่เฉพาะทางเดินผ่านได้ อืม ค่ะ
อันนี้ชาวต่างชาติถ้าเป็นคนไทยก็คงต้องคุยกันหนักกว่านี้หน่อย